บนท้องถนนกลางค่ำกลางคืนขับรถอยู่บนถนนอยู่ดี
มีรถคันหนึ่งเปิดไฟสูงแล้ววิ่งย้อนสอนมา โอ้โห
เรามาถูกทางเขาย้อนสอนมาแล้วเขาไม่หลบ
เกิดอะไรขึ้นเชิญชมครับ
ก็ชนสิครับ โอ้ยคุณแล้วใครจะไปหลบได้ทันคะ
คือรถคันนี้ภาพจากกล้องหน้ารถวิ่งมาบนถนนกลางคืน
นู่นเห็นมาไกลแล้ว เอ้ย เขามาถูกทางหรือเปล่า
ทำไมเขาไม่หลบเลยไม่หลบหลบไม่หลบหลบไม่หลบ
เขาไม่หลบหักหลบเราก็หลับหลบไม่ทัน
กลายเป็นว่าเฉียวชนกันจังเลยครับนี่ฮะประกายไฟขึ้นเลยครับ
กลางดึกที่ผ่านมาประมาณห้าทุ่มครับสิบหกมิถุนายน
ตำรวจสภขลุงจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดจันทบุรีนะครับรับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ
ถนนสายขลุงเขาโมยครับก็ไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุมีรถกระบะสองคันครับ
เอาทีละคันนะครับคันแรกก่อน
คันแรกเนี่ยเป็นกระบะสีฟ้าทะเบียนจันทบุรี
สภาพถูกชนจนยางระเบิดขอบล้อแตก
แล้วก็บังโครนตัวถังตรงล้อหน้าด้านขวาพังเสียหาย
ก็คือคันนี้ดูสภาพครับซี่ขวานี่เละเทะมากนะครับ
คันนี้ครับด้านขวาก็พังเช่นเดียวกัน
เล่าว่าเขาขับรถมาจากอำเภอขลุงจะไปทางเขาโมย
แล้วก็ระหว่างทางขับมาบนถนนเส้นนี้
กระบะอีกคันหนึ่งก็คือคันสีฟ้าที่ด้านขวาเนี่ยพังค่อนข้างเยอะ
เปิดไฟสูงขับย้อนสอนสวนทางมาแล้วไม่เบรกเลย
ผมจะหลบก็หลบไม่ทันแล้วแล้วพุ่งชนเข้าอย่างจัง
โชคยังดีว่าไม่มีใครบาดเจ็บ
เบื้องต้นครับตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วสอบปากคำคนขับรถกระบะทั้งคู่
ประกอบสำนวนคดีก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ร่องรอยครูดบนท้องถนนดูสิครับเนี่ยเป็นทางยาวเลย